ที่โคราชหน่อยก็แล้วกันครับบ้านไหนที่เลี้ยงหมาพันธุ์ดุต้องระวังครับ
เพราะบ้านนี้ปรากฏว่าหมาพันดุอย่างพิษบูแล้วเป็นแม่ลูกอ่อน
โอ้โหมันดุคูณสองเลยนะฮะงับพ่อเจ้าของบ้านเนี่ยนะฮะ
ถึงแก่ความตายครับ นี่คือรอยเลือดคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะ โอ้โฮ
คือต่อให้ล้างแล้วก็ยังเห็นอยู่นะครับแล้วก็เป็นภาพที่หดหู่ใจสำหรับคนในบ้านหลังนี้
เขาเลี้ยงพิษบูมีทั้งหมดเจ็ดตัวครับคุณมิ้วคุณผู้ชมเจ็ดตัวเนี่ย
ตัวโตสี่ตัวเล็กเนี่ยมีอยู่สามเพราะว่าเพิ่งจะคลอดออกมาฮะ
อายุไม่กี่เดือนเองนะตัวเล็กเนี่ยนะฮะประมาณสักสองเดือนเนี่ย
ตัวเล็กๆที่เห็นอยู่แล้วก็รุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยนี่เห็นไหมตัวใหญ่เนี่ย
อยู่ในกรงนะฮะตัวใหญ่มีถึงสี่ตัวด้วยกัน
แล้วหนึ่งในนั้นมันเป็นตัวเมียที่เป็นแม่ลูกอ่อนเพิ่งจะคลอดลูกก็ห่วง ลูกมาก มันก็ดุ
ความดุมันเลยคูณสองไปเลยครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตัวเมืองโคราชครับ
ชุมชนประกอบพัฒนา ผู้ตายคือ ลุงบุญเสริม เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ครับ
ถูกพิษบูเนี่ยลูกชายเลี้ยงไว้นะ งับเข้าที่คอครับ
ตามแขนตามลำตัวต้นขาแขนขวามีแผลฉีกขาดตัดเส้นเลือดใหญ่นะฮะ
เจ้าหน้าที่ฮุกสามหนึ่งไปตรวจสอบตอนแรกเนี่ย
ก็หวังว่าจะมีปฏิหารแต่ว่าชีพจรลุงบุญเสริมต่ำมาก
ลดลงลดลงปั๊มหัวใจอยู่นานครับ ไม่มีสัญญาณชีพ
นำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายสิ้นใจตาย
ในขณะที่ตัวการก็คือหมาสองตัวที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ที่เป็นตัวงับลุงเนี่ย จับขังเข้าไว้ในกรงแล้ว
ก็คือสองตัวที่มันเป็นตัวใหญ่ที่เราเห็นกันไปก่อนหน้านี้นะฮะ

ที่ปากของมันยังมีคราบเลือดอยู่เลยแล้วเห่าดังตลอดเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ไปนักข่าวไปก็เห่าเนี่ย
เนี่ยครับ
ลูกชายผู้ตายครับชื่อว่าคุณสนั่นบอกว่าบ้านหลังนี้มีกันอยู่สี่คน
ก็คือตัวของผู้ตายนะแล้วก็มี ลูกชายแล้วก็เมียของลูกชาย
แล้วก็หลานอายุสามขวบอยู่กันสี่ชีวิตครับ
พิษบูเนี่ยเป็นของพี่ชายเดิมเลี้ยงเอาไว้ขาย
แต่ว่ามันเพิ่งคลอดลูกออกมาทำให้ตอนนี้ในบ้านก็เลยมีเจ็ดตัว
อย่างที่ผมบอก ตัวโตมีอยู่สี่ตัวอายุประมาณสักสี่ขวบ
เป็นตัวเมียสามตัวผู้หนึ่งแล้วก็ตัวเล็กอีกสามตัว
อายุได้แค่สองเดือนปกติจะขังตัวใหญ่ไว้ในกรง
ปล่อยออกมาบ้างบางเวลาไม่เคยมีประวัติกัดคนในบ้านเลยนะครับ
คิดว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยสงสัยหมามันคงจะกัดกัน
แล้วเป็นจังหวะที่ผู้ตายคือลุงบุญเสริมเข้าไปห้าม
พอเข้าไปห้ามเข้าไปแยกเนี่ยไอ้หมาตัวเมียที่เป็นแม่ลูกอ่อนเนี่ย
จะคลอดลูกได้แค่สองเดือนเนี่ยมันเลยอาจจะห่วงลูกและโมโหด้วย
ก็เลยแว้งมางับกัดเข้าไปที่ลุงบุญเสริมครับ
ถามว่าแล้วเคยเตือนมีบอกไหมว่าเลี้ยงหมาดุเยอะขนาดนี้อันตรายเนี่ย
ลูกชายของคุณลุงบอกว่าผมเคยเตือนพี่ชายแล้วบอกว่าเออให้ระวังหน่อยนะพี่
เลี้ยงเยอะไปแบบนี้แล้วพ่อเราก็อายุเยอะแล้วด้วยเนี่ยแต่พี่ไม่เชื่อ
แล้วสุดท้ายก็มาเกิดเรื่องเศร้าขึ้นแบบนี้ครับ
คนเลี้ยงนะพี่ครับเขาก็ว่ามันมันมันไม่ดุมันคุมได้ แต่อย่างผมผมไม่ได้อยู่ด้วย
ผมก็ไม่กล้าเข้าบ้าน ผมก็ไม่เข้าเหมือนกันนานนานที่จะเข้าทีนึง
คนทั้งคนพ่อทั้งคนนะครับ ใช่มาถึงเรารู้ครับโตโตกันมาขนาดนี้แล้วเรารู้เลยว่ามันต้องมีแบบ อืม
เรื่องอย่างนี้อยู่แล้วเรื่องแบบการเกิดแก่เจ็บตายนะพี่แต่ว่า แกก็ไม่น่ามาตายแบบนี้
แล้วอย่างนี้จะบอกพี่ไหมว่าให้ทำ
บอกแล้วครับผมบอกแล้วผมบอกว่าให้เลิกเลี้ยงแล้วคือพี่ชายก็กำลังหาทางแก้ปัญหาอยู่ครับ
แต่ดันมาเกิดเรื่องซะก่อน ก่อน ที่จะหาทางแก้ได้เสียใจด้วยจริงๆนะครับ ค่ะ
ร่างของลุงบุญเสริมถูกเคลื่อนมาไว้ที่วัดเลียบครับตั้งสวดศพหนึ่งคืนเท่านั้น
เพราะว่าคือโดนหมากัดตายแบบนี้ชาวบ้านเนี่ยก็เป็นเรื่องความเชื่อในท้องถิ่นด้วยนะฮะ
ก็ต้องรีบจัดการศพให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะมีพิธีเผาพรุ่งนี้ครับ
ส่วนพิษบูพี่ชายซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยกำลังหาวิธีจัดการเพิ่มเติมตอนนี้เห็นว่าจะประกาศนะฮะ
เตรียมจะประกาศหาคนรับไปเลี้ยงดูต่อ ส่วนพิทบูที่ตัวใหญ่เนี่ยนะฮะก็อาจจะนำกลับไปเลี้ยงที่ชัยภูมิแล้ว
ตัวเล็กเนี่ยมันมีอยู่สามตัวใช่ไหมฮะอายุสองเดือนเนี่ยก็อาจจะหาคนที่พร้อมก็เอาไปดูแล
ใช่ การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงคนก็พูดถึงกันบ่อยนะ
บางทีก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนต่างประเทศเวลาใครจะมีสัตว์เลี้ยง
ต้องทำเรื่องขออนุญาตเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขาก็จะมาดูว่าเราเลี้ยงไหวไหม พร้อมไหม
ใช่เราพร้อมจะเลี้ยงไหมและสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องเข้าโรงเลี้ยง